ผลการให้คะแนนของมวยคู่แรก ครับ

สัญญารัฐนาภัยวงศ์มีความเห็นเหมือนกันครับ
ให้ฝ่ายแดง สี่สิบเก้า และน้ำเงิน สี่สิบเจ็ด ครับ

ที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับ
คู่นี้ก็ว่ากันว่าไม่เคยเจอกันมาก่อน
ประเภทโหดตัดโหดวิทยามา
ฝ่ายแดงมวยครบเครื่องจากเมืองยะโม

แรงดีกรีเข่า โต้ยาวทุกลูก

และฝ่าย

มวยเข่าจากโคราช
กวาดแข้งดุบู๊ก้านคอสยบศึก

จรวดศึกกกัมปนาท
ชื่ออนันต์สิงห์ทองอายุ ยี่สิบสอง ปี

ชกมาแล้ว แปดสิบสอง ครั้ง ชนะ หกสิบสอง แพ้ สิบแปด เสมอ สอง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนยอดเพชรแฝงกองปราบ

ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินจรวดศึกกกรรมนาศชื่อเกียงไกร
นันทะไทยสงศ์อายุ สิบห้า ปี

ชกมาแล้ว หกสิบ ครั้งชนะ สี่สิบห้า
แพ้ สิบสาม ครั้งเสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนไอชนะโทษทีครับชนะ ที เค โอ
เอกวี มกรุงเทพธนบุรี
ไว้ที่เวทีมวยไทยรัฐในยกที่สองครับ

อาจารย์ยศพลครับ สุมลนันท์ครับ

จรวดศึกช่วยเพื่อนกู้ศักดิ์ศรีให้ค่ายหน่อย

วันนี้กกรรมนาศมาสามตัวเลย
พี่ป่าสามตัวยกหรือเปล่าแต่โดนยกไปหนึ่งแล้วนะ

หลายคนบอกว่าโหดตัดโหดนี่มันโหดยังไงน้ำเงินนี่มวยโคราช

สิทธิ์ของทนายเคล็อกสาม

ส่วนน้ำเงินก็คุณกรรมนาศไปแล้วหนึ่ง

ดูดูวันนี้มาดูจรวดศึกครับ
ซ้ายจัดจ้านรูปร่างโครงสร้างดีทั้งคู่นะครับ
จรวดศึกไฟล์สุดท้ายก็โชว์ไว้ดีด้วย

อาวุธน่าจะ รุนแรงขึ้นนะ
ถ้าเทียบจากคู่คู่เมื่อสักครู่แล้ว

กางเกงสีแดงนี่เปิดเกมก่อน ถ้าจะมาพูดถึงการผ่านมวยกระดูกการต่าง

ครับแต่ว่าน้ำเงินนี่รุ่นน้องนะ

สภาพร่างกายการซ้อมยังเด็กนะ
อายุยังน้อยนะอนาคตนี่ยังไกล

ใช่แป๊บเดียวหนึ่งร้อยสิบแปดเดี๋ยวกลางปีนี่หนึ่งร้อยสิบแปดนี่ต่อยไม่ได้แล้วพวกนี้
เพียงแต่ว่าวันนี้จะต้านอาวุธของทางด้านเอกอนันต์อยู่หรือเปล่านะครับ
ใช่เป็นมวยรุ่นพี่
ซ้ายกับแข้งมาแข้งซ้ายเตะสูงเลยนะครับ
วางซ้ายแบบนี้นี่ไม่ได้เกรงศักดิ์ศรีเลยนะครับน้ำเงิน
รุ่นพี่ค่อยๆขยับเดินเข้าหาจะดูไอ้เจ้าเอกนันท์สิทธิ์ของทนายเคล็อกสาม
ขยับเดิน ต่างฝ่ายต่างแย่หมัด ตัดล่างซ้ายตัดล่าง
เตะทำลายจังหวะไปนิดนึงนี่ หมัด มาเลยสอง หมัดซ้ายขวาเข้าด้วยเน้นที่หมัด เน้นที่หมัด
มวยไทยสมัยใหม่นี่พี่ป่าต้องเตรียมหมัดมาด้วยนะจะไปใช้ยกห้ายกเดียวไม่ได้มีจังหวะนี้ต้องออกเลยนะ
คุณเห็นมวยหมัดไหมในอดีตสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์ แสงศักดากิติเกษมโอ้โหมวยหมัดนี่ ทรงชัยน้อยไปไงทรงชัยน้อย
ทรงชัยน้อยแต่ทรงชัยใหญ่นั่งอยู่นี่นะ ทรงชัยใหญ่ คืนนี้พี่คอยเจ้าคืนนี้พี่คอยเจ้า ต้องอยู่ประจำอยู่แล้ว อยู่แล้วนะครับ
น่าดูโยกโยกแม่เดินเดินด้วยความมั่นใจนะ ไอ้เจ้าเอกนันท์ไล่แขนพลิกเหลี่ยม โอ้เก๋าเกมเหลือเกินนะ โอ้โหลูกนี้สวยครับ
หักนิดเดียวครับสะดุดขานิดเดียวล้มเลย
กรรมการจากเวทีมวยราชดำเนินนะครับ ขอบคุณทางด้านคุณ
เตะสูงนี่เอาถึงก้านคอเลยนะพี่ป่า

โอ้ จรวดทางเรียบอะ
อ่าดูโยกโยกไปโยกมาแต่ซ้ายกับขวานี่มันมันน่ารักอยู่แล้ว
ทางมันสวยหมดยกที่หนึ่ง
ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกแรกที่ผ่านมาครับ
ฝ่ายเอกอนันต์นี่เสียเปรียบรูปร่างช่วงชกในฝ่ายเดินเข้าหา
ครับฝ่ายน้ำเงินจรวดศึกก็โอ้โดนหักเหลี่ยมครับ

อ่ายกแรกนี่กรรมการยศพลเร่งแล้วนะครับ

ตัวเองเป็นพออยู่สถาบันมวยไทยที่กรมราชศึกษาครับ

ต้องเปิดเกมนะครับต้องเข้มข้นเลยนะครับ

วันนี้พกความมั่นใจมาเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวดูด้วยครับน้ำเงินนั้นจะแก้เกมยังไง
ตัวใหญ่กว่าด้วยนะหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์พี่ป่าน้ำเงิน
ค่อยๆขยับคู่เลยนะครับเอกอนันต์
มั่นใจ วงใน

ถ้ารัดแบบนี้ถ้าหักได้น้ำเงินเสียเปรียบนะครับ

ยังอีกไกลยังอีกยาวหนทางเข้าสู่เส้นชัย

จรวดศึกตั้งรับนี่ขวาหลุดครับ

แต่ล้มลูกนี้นี่มันพิสูจน์ความเก่าเลยพี่ปะ
พอจับใต้ปีกปั๊บพอจะเด้งตีนี่หักล้มตรงข้างทันที ไอ้พลิก
ลูกนี้นี่ต้องยอมรับครับอย่างคุณอนุวัฒน์ว่าแหละครับความเก๋าเกมตรงนี้แหละนะ อืม ลีลาตั้งรับบ้างอ้าวใคร จรวดศึกเป็นฝ่ายขยับเดิน พลิกเนี่ยพยายามลุกพลิกเหลี่ยมดึง เนี่ย อืมทรัพย์สินทางปัญญาเลยนะลูกนี้ เนี่ยแม่ ลูกเนี่ยลูกกระตุกแล้วล็อกแบบนี้น้ำเงินนี่

นอกจากชักศอกได้นะครับในระยะสั้น

เดินแล้วแทงด้วยฟันด้วยศอกซ้าย
เอกอนันต์สวน คืน คืนทัน ควันเลยครับซ้าย

ใครยุบใครเหี่ยวแพ้ทันทีนะครับมวยทรงนี้นี่
หน้าผกนี่หน้าผากนี่ปูดเป็นลูกมะนาวแล้ว
เอกอนันต์โดนศอกศอกอีกแล้ว

แต่ว่าลูกทำลายเวลาครับ
นี่แหละมวยเด็กที่อนาคตข้างหน้าไม่อยู่แค่นี้ครับ
ทีมงานวันทรงชัยโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณกันกองวิเคราะห์

สวยครับลูกนี้ตัดล่างปุ๊บล้มเลย

ยศพันธ์นี่แม่เร่งกลับมาเร่งนักมวยตลอดครับแทบไม่ได้หายใจหายคอเลย
อย่ายุบนะครับเขาก็จริง
ถ้ายุบนี่ลำบากนะพี่ป่า แซงเลยนะ มาแต่ว่า
ความสดนี่ต้องยอมรับครับจรวดศึก
เดินด้วยความมั่นใจรุ่นน้องก็จริงนะ

มีพี่ไม่มีน้องครับมวยบนเวทีอยู่ที่การฟิตซ้อมอย่างเดียวแล้ว
ได้เสียแน่นอนคู่นี้นับน็อกแตกนี่เกิดขึ้นได้โดยตลอดนะครับ

ต้องมีแข้งซ้ายนำเจอขวาลำตัว

ยอดมวยไทยรัฐนี่เฮียนแบบนี้ท่านผู้ชม
ชักปะทะลำบากเหมือนกันนะเอกอนันต์

หมดยกที่สองแหมขาดยกไปก่อนครับ ขอบคุณ นี่ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สองที่ผ่านมานะครับ
ฝ่ายจรวดศึกเดินเข้าหาต่อยขวาไปครับ ฝ่ายแดงครับ เอกอนันต์นี่เล่นเหลี่ยมครับหักโอ้โหกระตุกล้มไป นอนทับไปอยู่ข้างบนเลยครับ เอาละครับช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวนะครับมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
อะตามต่อยกที่สามครับ
เข้มข้นแล้วนะครับกางเกงสีน้ำเงินนี่ไม่ได้เกรงกลัวเอกอนันต์แล้ว
ถ้าก้าวออกอาวุธแบบนี้ครับยืดเยื้อปลายปลายนี่สนุกแน่นอนครับ
ต้องดูนะครับยกนี้ ถ้าโดนรัดใต้ปีกแบบนี้น้ำเงินสู้ในไหมถ้าสู้ในนี่สนุกพี่บ่า
ผมว่ามาถึงตรงนี้ต้องวัดกันที่การพิซ้อมแล้วครับ
ใช่ เนี่ย ใครยุบใครเหี่ยวหมดแรงนิดเดียวแพ้ทันทีครับคุณผู้ชม

อันนี้ยกสามนะยกยกสามยกสามนี่ซ้ายแทงไปเรื่อยครับ
ทรรัฐแบบนี้สถานการณ์นี่ไงพี่ป่ามันสูตรสำเร็จอยู่แล้วลูกนี้
จับแล้วยกแล้วเทเลยนะครับ สูตรสำเร็จของมวยไทยถ้าโดนรัดใต้ปีกจะโดนหิ้วแบบนี้แหละครับ
พี่เหลี่ยมดีแต่ว่ารุ่นน้องไม่ยอมครับเปิดเกมเข้าหา
ดื้อด้วยนี่พี่ป่าดื้อด้วยน้ำเงิน นี่ไงแม่ถ้าล้มแบบนี้อีกสองสามทีนี่ไม่ดี
อาศัยเหลี่ยมครับมวยถ้าหมดแรงก็หมดเหลี่ยมเหมือนกันนะ
หมดเหลี่ยมมาดิหมดเหลี่ยมแล้วคะแนนมันก็ไม่มีด้วยอะพี่ป่า
จะหลงต้องระวังหลงด้วยนะ เดินแทงนะครับนี่ ต้องทำนี่ต้องทำให้ต่อเนื่องด้วยนะครับ
เอาเชือกเป็นที่พึ่งไว้ก่อนบอลล็อกอีกแล้ว

พอประกบในนี่เห็นเลยน้ำเงินจรวดศึกหลวมไปนิดนึง

ถ้าล้มลงไม่ลงนี่ขาแข็งนี่ยุ่งแล้วนะ
ส่ออาการหรือเปล่าส่ออาการแข้งขาอ่อนหรือเปล่าเองนะ
มั่นใจเรื่องการพิซ้อมเดินไว้แล้วครับ

ยกนี้เสียทรงไปนิดนึงครับจรวดศึก
แทงขวาแทงซ้ายยุบไม่ยุบเหี่ยวไม่เหี่ยวครับ

โกงมาแทงแหลมลูกนี้สวยเลย

สำคัญมากแล้วตอนนี้ในช่วงปลายยกที่สามเนี่ย

หมดแรงเมื่อไหร่ก็หมดเหลี่ยมทันทีนะครับ
เดินช้าไปนิดนึงด้วยครับตอนนี้พี่ป่า
ฮะฮะฮะฮะ

มันมวยไทยนี่ให้ดูที่เหลี่ยมสุดท้ายด้วยนะพี่ป่า

ในช่วงปลายยกยังขยันอยู่ครับ

ต้องอาศัยทางเอกอนันต์ยุบนิดเดียวแล้วแซงเลยพี่ป่า

เสียงเฮเริ่มจะแรงขึ้นมา

เกี่ยวล่าง จะเฮ

ยังต้องลุ้นกันต่อนะ ต้องลุ้นกันต่อ สี่ห้า

ล็อกหมดยกที่สาม ครับมาดูภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สามที่
นี่โดนเข้าไปแข้งขวางเองนันสัตว์เข้าไปลำตัว
โอ้โหที่มุม น้ำเงินมีทั้งพี่ เทพธรรมะครับ จะ กับ
ร่วมหัวกันแก้เกมครับเดี๋ยวดูยิ่งแก้ยิ่งพันหรือเปล่านะครับ

เทพธรรมะอยู่ที่มุมน้ำเงินยาวเลยนะพี่ป่าฝังตัวเลยนะ

ธรรมะนี่เขาชอบต้องไปลุ้นมวยที่เป็นรอง

นึกว่าจะไปฝังอยู่มุมน้ำเงินหมดเซียนมวยเขาถือเคล็ดไงพี่ป่า
นี้น้ำเงินนี่เป็นฝ่ายแรงขึ้นมานะ

ถ้าแรงไม่ตลอดนี่ลำบาก
แหลมทะลุหลังเลยลูกนี้แม่
เข้าไปผิดจังหวะประสบการณ์ครับ
พละกำลังเนี่ยได้ ประกบในไหมโอ้แทงแหลมเกี่ยวล่างไม่ล้ม
เอกอนันต์ถีบยันแม่ความเก่านี่ช่วยได้เยอะเลย
ต้องเดินให้เร็วครับจรวดศึกถ้าเดินช้าโดนแบบนี้พี่ป่า
ไม่ได้แข้งซ้ายเตะ ทำท่าปากเขียวหน้าเขียวเป็นไก่ต้มแล้วนะเอกนันท์
หายใจรวยลินแล้วพี่ป่า เดิน ช้า อ้าวเนื้อนม ไข่ เนื้อนมไข่ขาดหรือเปล่าเอกนันท์
ยังอาศัยเหลี่ยมอยู่เจอแข้งซ้ายติดโอ้โหซ้าย
ต้องเดินให้เร็วกว่านี้พี่ป่าจรวดศึก
ถ้าช้าไปนี่เอกอนันต์ยังมีเวลาหายใจเยอะนะ

โอ้ ขึ้นเลยลูกนี้ขึ้นก้านคอสวยครับ

แข้งซ้ายนี่ เต็ม เต็ม เลยแข้ง ซ้ายนี้ โอ้ สวย เลยครับแข้งนี้

เอาละครับ เฮฮา สะอึก สะอื้นครับ เอาแล้ว เอก อนันต์หมดไหม
แม่โดนแข้งซ้ายเข้าไปสะดุ้งเหมือนกันนะพี่ป

จรวดศึกก็ไม่เดินให้ต่อเนื่องด้วยพี่ป๊า

แล้วสิเอาแล้วสิ ยุ่งแล้วยุ่งแล้ว

แล้วแม่ทำท่าจะแบร์แบร์นี่ไม่แบร์แล้ว

ซ้ายยังเตะซ้ายยังเตะ ค้ำแล้วแทง ยังได้เหลี่ยมอยู่ยังได้เหลี่ยม

สิบวินาทีในยกที่สี่สำคัญมากๆ

ล็อกเลยล็อกตีแทงตีตีเหน็บ
ตีเอาเหน็บไม่ได้ ไม่ลง
โลโลไปแล้วโลติดเชือกครับตอนนี้
อีกนิดเดียวสำคัญมากดูขยับแข้งซ้ายเตะ
แบบฝังเข็มเลยแข้งนี้

หักเทพลิกลงไปอยู่ข้างล่าง
แข้งขาอ่อนพอกันครับคู่ นี้อยู่ ที่ นิดเดียว
ข้อแข็งแรงดี
ช่วงปลายยกที่สี่ต้องเดินให้เร็ว เลยนะครับ จรวดศึก ว่าไง สำคัญมากสำคัญมากช่วงนี้สำคัญมาก
ซ้ายเตะซ้ายตี โอ้ยเข้มข้นเดี๋ยวว่ากันต่อ หมดยกที่สี่ หมดยก
ข้นครับเดี๋ยวดูสามนาทีสุดท้าย
ครับภาพช้ายกที่สี่ครับ ฝ่ายแดงนี่ปั้มรัด หัก ตีนี่เก่งเลยครับ
อ่า กระตุกเข้าไปเห็นเลยแต่ละดอกนี่ ยัดเข้าไปลำตัว
นี่ ฝ่ายน้ำเงินเนี่ย จรวดศึกก็มีเตะซ้ายเตะซ้ายก็สูงโอ้เกือบก้านคอแม่ ครับ
โดนดันล้มเลยครับ แม่
ประเภทม้วนเดียวจบหรือเปล่าไม่รู้นะ เอ ครับ
เอ้าจรวดศึกแนะนำเลยต้องนั่งฟอร์ดไล่ตามถึงจะทัน
เอ้าตามต่อยกสุดท้ายครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายยังมีเวลาอีกสามนาทีสำหรับนักมวยทั้งคู่นะครับ
เวลาทำแล้วทำไม่ต่อเนื่องเขารอเฮอยู่ไงน้ำเงินพี่ปะ
พอทำแล้วมันไม่ต่อเนื่องพอทำทำหยุดหยุด

เป็นสามนาทีสุดท้ายสามนาทีแห่งการหาผู้ชนะของมวยคู่นี้นะครับ

ซ้ายเตะขยันแข้งซ้ายแล้วครับจรวดศึก
อ้าวยังไง
ทำได้สวยทำได้จัดชนะไปครับชัยชนะ
แข้งซ้ายวางได้ดีนะครับจรวดศึกนี่ไง
ซ้ายแลกกับขวาเก๋านี่กางเกงสีแดงเดี๋ยวดูนะครับ

กางเกงสีน้ำเงินนี่ไม่พยายามประกบในแล้วพี่ปะ

พยายามวืดแม่ถ้าโดนแข้งนี้นี่ฝังเลย
จะเป็นแข้งซ้ายนำชัยหรือเปล่านะครับจรวดศึก ดูเอก

เนี่ยพอล็อกแบบนี้แล้วมันน่านี่ไงนี่ไง

ล็อกแล้วตี ตีแบบนี้

ยายามประกบในพยายามจะยืดแข้งซ้ายวงนอก

ใจทั้งคู่แล้วต่างคนต่างมั่นใจ
ถ้าไม่เสมอผู้ชนะมีคนเดียวแล้วครับอยู่ที่กรรม
อาการน่าเป็นห่วงแล้วละครับ
สวยเลยคืนมาอ้าวประกบในต้องดูในด้วย อาการ
เป็นห่วงแล้วล่ะครับสำหรับทางด้านเอกอนันต์ ศิษย์ของทนายเค

ปีเรื่องกองรัวสามเม็ดนี้จะเป็นปัญหาสำหรับเอกอนันต์หรือเปล่านะครับ

มั่นใจเลย อ้าวว่ายังไงแล้วเอกนันต์
เอาละต่างฝ่ายต่างไม่เข้า
แต่สามเม็ดตรงนี้จะเป็นตัดสินหรือเปล่า

ทำได้สวยเอาไปครับในหนึ่งนาทีในอีกห้าสิบวินาที
แล้วมันเกร็งด้วยท่านผู้ชมดูดู ขยับ ขยับตอนนี้ ปีเร่งกองรัวขยับ

ขวาเตะเตะขึ้นเตะขึ้น
ดูแล้ว แฟน มวยบีบหัวใจอย่างเดียว ไม่ พอขยับเดินเอก นันท์เอา ยังไง
กรรมการกระบีบหัวใจขวา
สวยเลยแข้งนี้เอาแล้วดิ
เอาแล้วสถานการณ์แบบนี้

ว่าเฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน

อ้าวนี่ก็เก็บตกกินมาเรื่อยเหมือนกันนะพี่ป่า
ช่วงปลายยกเนี่ย เอาคืนหรือเปล่า

ให้ใครแพ้ชนะนะครับคุณผู้ชม

นรงธนจันทร์แล้วก็สินชัยจุลวงศ์
ขาดบนเวทีนี่ยศพันธ์สุกุมลนัน

มั่นใจบรรยากาศต่างของฝ่ายน้ำเงิน
เฮฮาเลยเรียกเสียงเฮ

สวยงามครับ
ช่วงหนึ่ง สอง สามนี่ทำดีครับ
ยกที่ห้าโดนเข้าไปสามดอกติดติดครับ